ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับกองเชียร์ของคู่รักวัยรุ่นอย่าง
มาร์ชจุธาวุฒิเลยก็ปันปันสุธตางานนี้อาจจะต้องหัวใจสลายกัน
ซะแล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าน้องปันปันเขาออกมายอมรับนะคะ
ว่าตอนนี้ได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มมาร์ชจุธาวุฒิลดสถานะลงเหลือแค่เพียงพี่น้องกันเท่านั้นนะคะ
โดยเธอเองก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องของมือที่สาม
เป็นการจบกันด้วยดีค่ะ
จากข่าวลือที่ว่าคู่รักวัยรุ่นม้าจุธาวุฒิและปันปันสุธตา
หยุดการปลูกต้นรักร่วมกันต้องกลายเป็นข่าวจริงขึ้นมาทันที
เมื่อฝ่ายหญิงออกมายอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์ในสถานะแฟน
เหลือเพียงความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันโดยสาวปันเผยว่า
สาเหตุเป็นเพราะความไม่เข้าใจกันของทั้งสองฝ่ายและมีมุมมองในการใช้ชีวิตที่ต่างกัน
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากันแล้วแต่สุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่ได้
และยืนยันว่าเป็นการตกลงกันด้วยดีไม่ได้มีการทะเลาะหรือมีปัญหาเรื่องมือที่สาม
ก่อนจะเผยว่าคุณพ่อของตนเองเคารพในการตัดสินใจส่วนความสัมพันธ์ในอนาคตเจ้าตัวยังไม่ทราบว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
แต่ยินดีที่จะรับงานร่วมกันเหมือนเช่นที่ผ่านมา อีกทั้งธุรกิจความสวยความงามที่ทั้งคู่ทำร่วมกันอยู่นั้นก็ยังคงเป็นไปตามเดิมค่ะ
เหมือนเราตกลงกันด้วยดีค่ะ เหมือนพอมุมมองคือเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมคะ แล้วพอคนสองคนมันมีมุมมองอะไรที่ไม่เหมือนกันอะมันก็จะต้องก็ก็เป็นไปตามนั้นละค่ะ
กลับมาเป็นพี่น้องค่ะก็คือไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นคือไม่ได้มีการทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้แต่กันไม่ได้มีเรื่องของใครขึ้นมาเลยคือมันเป็นเรื่องของที่ว่าการที่คนสองคนไม่เข้าใจกันมองมุมมองไม่ตรงกันค่ะ
คนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวามันก็ไม่ได้ก็มีการคุยกันแล้วก็คุยกันด้วยดีตอนนี้ก็คุยกันได้ปกติค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็มีร่วมงานก็ก็ต้องเจอกันอยู่ดีค่ะ คุณพ่อเขาก็เคารพการตัดสินใจของหนูค่ะ
ก็มีคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออทำอะไรก็ไม่ต้องรีบก็คิดดีๆ
ส่วนกรณีที่นักแสดงสาวโดนแอบถ่ายขณะไปใช้บริการฟิตเนสแห่งหนึ่ง
เจ้าตัวเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำ
และมีผู้ใช้บริการหญิงคนหนึ่งเข้ามาแอบถ่ายรูป

เจ้าตัวจึงขอให้หญิงคนดังกล่าวลบรูปนั้น
แต่กลับไม่ได้รับคำตอบและเดินออกจากห้องนั้นไป
ซึ่งหลังจากนั้นสาวปันก็ได้ระบายความในใจ
ลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวก่อนจะเผยว่าไม่ติดใจเอาผิด
แต่อยากวอนขอให้เคารพความเป็นส่วนตัว
เนื่องจากเป็นภาพที่ค่อนข้างล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นในห้องน้ำที่ฟิตเน็ตนะคะ
คือเหมือนจริง ตอนนั้นหนูแบบอารมณ์แบบ

เพิ่งอาบน้ำเสร็จเป่าผมไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างนี้
เหมือนก็มีพี่ผู้หญิงคนนึงเขาแอบถ่ายรูป
ถ้าหนูเห็นกล้องแล้วหนูก็รู้สึกว่าแอบถ่ายรูปเราเราไม่ว่านะ
แต่ว่าช่วยดูสถานะที่เราอยู่ตอนนั้นด้วย
ก็มองพี่เขาแล้วบอกว่าลบได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็หนูบอก
หนูแค่บอกลบยืนไกลแล้วบอกลบได้ไหมคะ
แล้วเขาก็เดินออกไปเลย ไม่รู้เขาลบหรือเปล่า ไม่ได้
มีใครอยากโดนถ่ายรูปในสภาพที่แบบ

ก็เลยอยากอยากบอกให้คนอื่นทราบว่าแบบ
ดาราก็เป็นคนเหมือนกันค่ะ ก็มีหัวใจเหมือนกันเนอ
ทำอะไรก็นึกใจเขาใจเรานิดนึง